ติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนใจสะเทือนขวัญโศก

ล่าสุดวันนี้ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่ง

กลายเป็นว่าเสียชีวิตเป็นสิบห้าศพแล้วนะครับ

และเรื่องความคืบหน้าทางคดีนะครับวันนี้ตำรวจขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับ
ที่เป็นเจ้าของผับที่เกิดเหตุ ตกลงเป็นผู้ชายนะ เมื่อวานนี้พนักงานที่ร้านเนี่ยที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุบอกเจ้าของชื่อคุณเฟิร์น ตกลงชื่อนายพงศิริชื่อเล่นชื่อบี อ้าวไม่ใช่คุณเฟิร์น ค่ะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเจ้าของเมาเท่นบีผับที่เกิดเหตุ
ขวามือคือภาพที่อยู่ที่โรงพักนะฮะค่ะสารจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับนายพงศิริ
หรือว่าในบีอายุยี่สิบเจ็ดปีสองข้อหาด้วยกัน ข้อหาแรกก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ข้อหาที่สองก็คือเปิดสถานบริการ โดยไม่ได้รับใบอนุญาต เนื่องจากเมาเท่นบีเนี่ย
ขออนุญาตเปิดกิจการในลักษณะของร้านอาหาร แต่ถ้าจะทำลักษณะของเป็นผับ ใช่ค่ะ
มีวงดนตรี มีการแสดงอะไรแบบนี้จะต้องขออนุญาตอีกรูปแบบหนึ่ง
ต้องเป็นอีกใบหนึ่งนะคะ นี่ยังไม่รวมของเรื่องอื่นอื่นอีกนะฮะ
ที่เห็นบอกว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมหลังได้ใบอนุญาตด้วยใช่ไหมคะ แปลนเรื่องของประตูหนีไฟหรือว่าการเปิดปิดในเวลาต่าง
อืมตอนเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยมันเข้าไปตีหนึ่งกว่าแล้วนี่ค่ะแต่เทคผับเขาให้เปิดได้กี่โมงอะไรยังไง
อืม หรือขอเปิดในร้านอาหารลักษณะรูปแบบนั้น จะเปิดได้ถึงกี่โมงแต่ว่าสภาพภายในมันคืออะไรยังไงกันแน่